ไปดูต่อกันที่ครอบครัวสุดน่ารักครอบครัวนี้กันหน่อยดีกว่า
ตอนนี้เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองกันแล้วนะคะ
สำหรับคุณกุ๊บกิ๊บแล้วก็คุณบี้นั่นเองค่ะ
แต่ว่าความหวานแล้วก็ความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวนี้
ไม่ลดน้อยนั่นเองนะจ๊ะ

เล่าประสบการณ์รับมือกับลูกทั้งสองคน
บอกว่าตอนนี้โอ้โหต้องแบ่งเวลาช่วยกันเลี้ยงแบบจริงจังค่ะ
เนื่องจากกุ๊บกิ๊บเองก็ต้องรับหน้าที่คุณแม่แบบฟูลไทม์ค่ะ
ส่วนพ่อบี้ตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าทำงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่
แต่ก็ขอแอบเมาส์ลูกสาวคนโตหน่อยอย่างน้องเป่าเป่านะคะ
ว่าตอนนี้เริ่มโตขึ้นมากแล้วเป็นพี่สาวค่ะ
มีการโทรตามคุณพ่อให้กลับบ้านด้วยนะคะ
แถมยังมีลูกอ้อนเป็นไม้ตายไม้เด็ดชนิดที่เรียกได้ว่า
โทรมาปั๊บยังไงก็ต้องยอมกลับแต่โดยดีค่ะ
ถึงประมาณตีสามไม่เกินจะเป็นหน้าที่บี

ก็น่าจะตั้งแต่เข้านอนแล้วถึงตีสามก็จะเป็นผม

เพราะบางทีทำงานเนี่ยก็จะตื่นตีห้าหกโมงอะไรอย่างนี้
เวลาบี้ออกไปทำงานทั้งวันเขาก็เลี้ยงเขาก็เหนื่อยแล้วไง
คือกลางคืนเราก็ต้องช่วยเขาบ้างไม่งั้นสุขภาพเขาแย่ลง
ใช่แล้วก็แต่คนโตเนี่ยบี้จะ รวบรัดเลย
ไปส่งที่โรงเรียนพาไปทำกิจกรรม
ถ้าหมาบี้ออกไปคืนนึงอย่างนี้แล้วกลับดึก
โทรตามแบบจิกอะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ป้าจะมาอะไรอย่างเงี้ยเออร้องไห้ตามตอน
คิดถึง ป๊า
ด้วยความที่บ้านเราค่อนข้างให้เวลากับเด็กมาก
คิดว่าเขาก็เลยอาจจะติดมาก

งานนี้เบาแรงคุณแม่กุ๊บกิ๊บไปเยอะเลยนะคะ
ไม่ต้องตามคุณพ่อค่ะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพี่สาวคนโต
อย่างน้องเป่าเป่านั่นเองนะจ๊ะแหมครอบครัวนี้เขาน่ารักมากนะคะ